ข่าวนี้ต้องบอกว่าใครเป็นแฟนเพลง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
พี่ไผ่พงศธรเดินทางไปทำบุญคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแกเชื่อว่า
ทำดีมันย่อมได้ดี
โดยเฉพาะวันพระค่ะเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่ในห้องพระไหว้พระนั่งสมาธิโดยพี่ไผ่เนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าตัว เองเนี่ยหันหน้าเข้าวัดทำบุญก็เพราะว่า จากเหตุการณ์ที่ตัวเองมันป่วย ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยสาเหตุเส้นเลือดดำอุดตัน ค่ะ อืม โอ้ว้า
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ป่วยอยู่ โรคนี้ค่ะดังกล่าวส่วนมากจะเป็นในผู้หญิงซะมากกว่าแต่มันเกิดน้อยมากในผู้ชายแต่ดัน
เป็นโรคโรคนี้ค่ะซึ่งเกิดจากการแบบนั่งรถไปทัวร์คอนเสิร์ตเป็นเวลานาน
กระแทกกระทันอะไรก็ว่ากันไปนะ
เรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถเนี่ยเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเลย
ตอนนั้นเนี่ยการรักษาต้องทานยาแล้วก็ละลายริ่มเลือดนะคะ

ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันต้องระมัดระวังสุด

ทำงานหนักขนาดเนี้ยมันเพื่ออะไรวะถ้ามันจาก
โลกนี้ไปคุณผู้ชมค่ะคิดสภาพนะนอน
อยู่บนเตียงลืมตามองเพดาน
ที่เราทำอยู่มันทำเพื่ออะไรวะ
ก็เลยคิดได้คุณผู้ชมค่ะหาเงินหาทองมาโอ้ยไม่ใช่จะมารักษาตัวนะ
ต้องทำบุญสิจ๊ะเออบุญเท่านั้นถึงติดตัวเราค่ะไปทุกพบทุกชาติ
ไอ้ทรัพย์ที่เราหาในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นของเราจริงๆอะ ค่ะ
เวลาเราตายมันต้องหายไปกับเราจริงไหม
นี่ ก็ยังอยู่ มันต้องหายวับไปกับตาบ้านเราต้องรถเราต้องแบบวุบไปกับตาจริงๆ
แล้วสิ่งเหล่านี้มันคือองค์ประกอบทำสมมติว่าเราเก็บที่หน้าเวทีได้
พี่ก็บริจาคหมดเลยคือเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมันมัน
มีความสุขเนาะ เออมันมันมีความสุข
สวดมนต์ก็นั่งสมาธิก็ไปทำบุญ มันก็แปลกเหมือนกันนะ
ไอ้เรื่องของความแปลกมันก็แปลกเหมือนกันเราก็เราก็เราก็ดีขึ้น
พี่ก็เชื่อของพี่ว่าเออทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันมันโอเคอะ
ใช่มันโอเค อาจจะเป็นหนักกว่านี้ด้วยซ้ำ
แต่ว่าพอเวลาเรามาทำเสียงเนี่ยมันก็ดีขึ้นอะ
นะคะธรรมะช่วยได้จริงนะคุณผู้ชม
นี่เรื่องจริง การนั่งสมาธิเนี่ยทำให้เรา เกิดสติปัญญาขึ้นนะคุณผู้ชม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่สติปัญญาก็เลยไม่ค่อยมี

เอาล่ะฟังเรื่องราวของพี่ไผ่พงศธรไปแล้วก็รู้สึกนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ